มีข่าวให้ติดตามเยอะนะคะทั้งเรื่องความคืบหน้า
เรื่องการโกงหลอกขายพวกไอโฟนไอแพดต่าง

แต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยต้องไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันก่อน
ไล่ลงมาจนถึงภาคกลางถึงกรุงเทพเนี่ยโอ้โห
ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันหลายคืนบางพื้นที่น้ำท่วมหนักมากนะคะ
เดี๋ยวไปไล่เรียงกันทีละจังหวัดเลยพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุโขทัยก่อนก็แล้วกันนะคะ
คือที่สุโขทัยเนี่ยน้ำท่วมยาวแบบเนี่ย
คุณผู้ชมที่เห็นนี่คือน้ำท่วมหมดเลยนะคะเขาบอกว่าถนนสายหลักน้ำท่วมยาวกว่าห้ากิโลเมตรอะค่ะ
แล้วก็ท่วมสูงด้วย พูดถึงสุโขทัยหลายคนก็จะนึกไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
คุณสมศักดิ์เทพสุธินนะคะเพราะว่าบ้านอยู่ในอำเภอเมืองสุโขทัย
รัฐมนตรีเองก็ไม่รอดนะคะเนี่ยค่ะบ้านน้ำท่วมไม่ได้ต่างจากบ้านชาวบ้านเหมือนกัน
ต้องขี่หลังลูกน้องออกมาจากบ้านนะคะคือเดินออกมาไม่ได้เลย
คนก็บอกว่าโอ้โหต้องขี่หลังกันออกมาแบบนี้เลยเหรอ
คือเขาบอกว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยขาเจ็บแล้วก็เป็นตะคริวค่ะ
ก็เลยต้องให้ลูกน้องเนี่ยแบกเดินออกมาจากบ้านนะคะ
ส่วนเฟซบุ๊คของนางพันสิริกุลนาสิริน้องสาวของนายสมศักดิ์ก็บอกว่า
ตอนนี้มีคลองเป็นของตัวเองแล้วนะคะที่บ้านพักของท่านสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เป็นประหนึ่งภูวิลล่าค่ะ
แต่ว่าเป็นภูเวลล่าแบบไม่ได้จองนะคะไม่ต้องการด้วย
ส่วนในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะคะเขามีการลงคลิปกระบะที่ขับรถมาด้วยความเร็วแต่แหมคุณ
โอ้โหแล้วคนที่ยืนอยู่ด้านข้างดูสิคะ
คนใช้รถใช้ถนนต้องคิดนะคะเวลาที่

น้ำท่วมขังถนนแบบนี้คุณต้องเห็นใจคนใช้รถใช้ถนนคนอื่นด้วย
เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่บนถนนเพียงแค่แบบเป็นรถยนต์ประเภทเดียวอะ
เนี่ยแล้วชาวบงชาวบ้านเนี่ยคุณสาดเข้าไปเนี่ย
เขาก็ไม่แฮปปี้กันนะคะหลายคนก็เอาคลิปนี้มาลง
แล้วก็คอมเมนต์ด่ากันเยอะเหมือนกันว่าโอ้โหคุณไม่มีมารยาทเลยอะ
เวลาฝนตกน้ำขังแบบนี้คุณต้องชะลอรถสิ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในตัวเมืองสุโขทัยนะคะ
ตอนนี้ขยายวงกว้างเส้นทางจากสะพานพระร่วง
จนถึงวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยค่ะ
ระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณสักยี่สิบถึงห้าสิบเซนติเมตรได้
ถนนสายบายพาสตั้งแต่สะพานโตโยต้าถึงสี่แยกคลองโพ
น้ำสูงครึ่งเมตรเลยนะคะ
เดือดร้อนหนักก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลสุโขทัยค่ะ
เขาบอกว่าต้องใช้แผ่นเหล็กทำทางเดินเข้าไป
แล้วก็ต้องใช้เรือของกู้ภัยในการรับส่งผู้ป่วย
ชาวบ้านที่ชุมชนคลองโพแล้วก็ชุมชนวัดคูหาสุวรรณร้อยหลังคาเรือน

เพราะว่าบางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงเมตรครึ่งอะค่ะ
เมตรครึ่งถ้าเป็นเด็กก็คือจมมิดเลยนะ
สูงมากนะคะต้องใช้เรืออย่างเดียวเลยในการสัญจร
ส่วนที่สถานีขนส่งเฉลิมพระเกียรติก็น้ำท่วมสูงเหมือนกัน
ประชาชนก็ไม่สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะคะ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่ตำบลเมืองแล้วก็ตำบลบ้านกล้วยในอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
น้ำเนี่ยมันเอ่อล้นคลองแม่รำพันธ์แล้วก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ถนนสายสุโขทัยเมืองเก่าตั้งแต่สี่แยกคลองโพไปจนถึงหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกล้วยเก่าเนี่ยนะคะ
กิโลเมตรน้ำท่วมยาวแบบ คุณนี่นึกว่าน้ำอะหาถนนไม่เจอเลยอะค่ะ
ไหลแรงด้วยท่วมสูงด้วย
ทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสุโขทัยเข้าออกเองกันไม่ได้นะคะ
ต้องใช้รถจากทหารช่วยเหลือในการรับส่ง
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตที่จะต้องเหมือนกับเข้าไปดำเนินการนะคะ
คือมีผู้เสียชีวิตคนหนึ่งเขาเสียชีวิตจากไฟช็อตจากเหตุการณ์น้ำท่วมนี่แหละ
ต้องรับจากโรงพยาบาลสุโขทัยไปที่วัด
ก็ต้องใช้เรือออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปขึ้นรถทหาร
เพื่อขับฝ่ากระแสน้ำไปส่งที่วัดกำแพงงานค่ะ
พอถึงวัดแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเอาลงได้ทันทีนะคะ

แล้วก็เข็นศพที่อยู่บนเรือฝากกระแสน้ำเข้าไปส่งที่สาลา
แล้วโอ้โหทุลักทุเลมากเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยมันไหลแรงมาก

ล่อยนะปล่อยข้างบนปล่อยนะ อ้าวอ้าวอ้าว ดึงหัวขึ้น ไปไปอีกเลย เ อ้าวอ้าว เนี่ย ดี๋ยวอีกนึงค่อยๆยกให้สัญญาณกัน
เข้าประตูนะจบไปแล้วเนี่ย ได้ถ้ามีเรือแล้วเข็น ใช่ใช่แต่ที่ว่ารถเข้าได้ไง ถ้าเข้าได้นะ ไม่แรงเท่าไหร่ เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย

เขาเมื่อเช้าเนี่ยพอดีน้ำท่วมบ้านสูงประมาณสักเมตรครึ่งได้
เพราะกลัวว่าน้ำจะท่วมแล้วเดี๋ยวมันจะอันตราย
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยแล้วแต่ว่าไม่ทันนะคะสามี
ผู้ตายก็คือเสียชีวิตแล้วค่ะก็เลยต้องนำศพไปโรงพยาบาล
แล้วก็จากโรงพยาบาลมาที่วัดแบบนี้อีก
ซึ่งภาพรวมจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะคะ
น้ำท่วมเนี่ยเก้าอำเภอห้าสิบหกตำบลสองร้อยแปดสิบแปดหมู่บ้าน
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเยอะมากจนเขาบอกว่า
รอบนี้เนี่ยน้ำท่วมสุโขทัยหนักสุดในรอบสิบปีเลยนับตั้งแต่ปีห้าสี่ค่ะ
นี่นะคะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพคือหนักจริงสำหรับสุโขทัย
ทีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
ชัยภูมิก็ฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ
น้ำป่าในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนไหลหลาก
แล้วก็ลงมาที่ลำปะทาวห้วยยางป่า
ท่วมตัวเมืองชายภูมินะคะตัวเมืองเนี่ยท่วมหนักเลย

คือน้ำจากแม่น้ำชีอะค่ะเอ่อล้นตลิ่งมาสองสัปดาห์แล้ว
แล้วก็ดันน้ำไหลไปที่คลองสาขาแล้วมันก็เข้ามาที่ตัวเมืองชายภูมิ
ทีนี้พอเข้ามาถึงในตัวเมืองระบายออกไม่ทัน
ถนนเกือบทุกสายจมน้ำค่ะ
ถนนด้านหน้าโรงพยาบาลชายภูมิอย่างที่เห็นค่ะ
ระดับน้ำท่วมเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งนะคะ
ก็วิ่งได้แค่รถบรรทุกขนาดใหญ่ถึงจะขับผ่าน
ก็ต้องใช้เรือท้องแบนในการรับส่งผู้ป่วยแบบนี้ค่ะ
ภาพก็เป็นบรรยากาศที่ทุลักทุเลจริงนะคะ
น่าเห็นใจทั้งน้ำท่วมทั้งฝนตกนะคะ
ย่านเศรษฐกิจน้ำก็ท่วมเยอะมากค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดขนย้ายสิ่งของหนีน้ำกันแทบไม่ทัน
นายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมินายธิวราวิตนากร
ก็บอกว่าตอนนี้สั่งเพิ่มเครื่องสูบน้ำแล้วนะคะ
เพื่อระบายน้ำออกจากตัวเมืองเพิ่มมาสิบกว่าเครื่อง
เพิ่มแล้วก็ยังไม่ได้ผลคุณผู้ชม
เพราะว่าฝนยังตกค่ะแล้วฝนตกต่อเนื่องเลย
มันก็เติมปริมาณน้ำให้น้ำยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ชัยภูมิเนี่ยไม่แพ้สุโขทัย
คนชัยภูมิบอกว่าถือว่าน้ำท่วมหนักที่สุด
ในรอบสิบปีเลยเหมือนกันนะคะ
ไปดูต่อที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ที่นี่ก็ตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งวันเหมือนกันค่ะ

ที่สำคัญคือมันไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านนะคะ
ที่บ้านโนนกระพีในตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่นะคะตรงท้ายหมู่บ้าน

แล้วก็อุปกรณ์ทำการเกษตรชาวบ้านเพียบเลยนะคะ
แล้วชาวบ้านขนของขนย้ายสิ่งของออกมาไม่ทันนะคะ
แถมพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ
สกัดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอีก
ก็มีการคุ้มกันแน่นหนาห้ามบุคคลเข้าออกจากหมู่บ้าน

ยิ่งทำให้การช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
ส่วนที่พื้นที่อำเภอโนนสูงค่ะหนักหนาสาหัสเหมือนกัน
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยนะคะ
นำกำลังเจ้าหน้าที่ สามสิบ นายพร้อมกับเรือท้องแบนสามลำ
ช่วยกันอบพยพคนแล้วก็ขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้

โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง
ก็ต้องช่วยกันขนย้ายออกมาจากบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงค่ะ

พระพุทธรูปภายในสาราวัดด่านติงเอาไปไว้เก็บที่สูงด้วย
เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมภาพรวมในพื้นที่อำเภอโนนสูง

คุณผู้ชมคะไปดูที่ยะโสธร
ถนนสายหลักถนนสายรอง
หลายจุดในเขตเทศบาลเมืองยะโสธรน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ
จุดแรกนะคะคือที่บริเวณถนนรัตนเขต
ณองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะโสธร
น้ำท่วมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
ท่วมยาวสักร้อยเมตรได้นะคะ
ถนนรัตนเขตหน้าโรงเรียนเทศบาลสองสามัคคีวัฒนา
น้ำท่วมสูงประมาณเดียวกันสักสามสิบเซนติเมตร
แล้วมันก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนด้วยค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องขนข้าวขนของขึ้นที่สูงนะคะ
ทางเทศบาลเมืองยะโสธรประกาศปิดเส้นทาง

ส่วนที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ที่บ้านดงหวายหมู่สิบสองค่ะโอ้โห
พายุเนี่ยพัดถล่มหมู่บ้านอย่างรุนแรง
บ้านนี่คือปลิวเลยนะคะหลังคาเนี่ยสังกษีหลุด
ปลิวกระเด็นกระจายไปหมดเลย
ตกอยู่ตามถนนบ้างตามทุ่งนาบ้าง
ต้นไม้ก็ล้มทับบ้านเรือนประชาชนกีดขวางถนน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เลื่อยยนในการตัดออกนะคะเพื่อเคลียร์เส้นทาง

มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายถึงเจ็ดสิบเก้าหลังคาเรือนนะคะ
มีบ้านที่หลังคาปลิวหายไปเนี่ยห้าหลังค่ะ
คุณยายคนหนึ่งแกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกอุ้ยตั้งแต่ยายเกิดมาจนแปดสิบกว่าปีแล้วเนี่ย

หลังคาบ้านคนอื่นก็ปลิวหลุดตกมาอยู่ข้างบ้านยาย
กลัวบ้านยายจะพังไปด้วย

กว่าลมพายุมันจะสงบเอาดูสภาพสิคะ
ต้นมงต้นไม้แบบโอ้โหหักโค้นลงมาเต็มไปหมดเลย
หมู่บ้านอื่นอื่นก็เสียหายเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าที่บ้านดงหวายเสียหายหนักที่สุด

แล้วก็บ้านที่เสียหายจากเหตุพายุฝนครั้งนี้เนี่ย
มีประมาณเกือบหนึ่งร้อยหลังคาเรือนได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็รีบลงพื้นที่สำรวจ

ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนมานะคะ
คุณผู้ชมคะเป็นประกาศฉบับที่
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง

จะยังคงมีฝนตกหลายพื้นที่นะคะ
มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่

ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

กรุงเทพและปริมณฑลก็ด้วยค่ะ
ดังนั้นต้องระวังเรื่องของฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ

เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุม

ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ด้วยค่ะก็ต้องระมัดระวังกันนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ